แหมวันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้า
วันนี้เลยคุณหุ้นทั่วโลกขึ้น
ขานรับใครฮะไบเดนชนะขาดคะแนนดิบ
แต่จริงแล้วการนับคะแนนยังไม่เสร็จสิ้น
แล้วก็ต้องรอเรื่องของการโหวตของคณะผู้เลือกตั้งอีก
แต่ทีนี้เรื่องนี้เรื่องของสถานการณ์โลก
อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะมาวิเคราะห์ให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ

ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพสวัสดีนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับคุณปุ้ยครับ

ขอเกาะติดสถานการณ์ในอเมริกาต่อถึงแม้ว่าณขณะนี้ ยังไม่มีการประกาศผลอย่างเป็นทางการ
แต่ว่า เชื่อกันว่า ไบเดนน่าจะเป็นฝ่ายชนะ ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วครับ
ทีนี้ระยะที่ยังรอผลอย่างเป็นทางการไม่ออกมา
มันก็เกิดสถานการณ์ที่ต่างฝ่ายต่างออกมาเชียร์คนของตัวเอง
แล้วสถานการณ์มันกำลังจะลุกลามไปถึงขั้นชุลมุนแล้วอาจจะถึงขั้นก่อจลาจล
กองเชียร์ทรัมป์เนี่ยออกมาชุมนุมเรียกร้อง
ในรัฐที่ทรัมป์ นับไปแล้วทรัมป์ชนะเขาบอกให้หยุดนับพอแล้ว
เพราะถ้านับต่อไปอีกเดี๋ยวเสียงของไบเดนจะตามมาทีหลัง
โดยเฉพาะเสียงที่ลงคะแนนมาจาก ปรายศนีย์
ฝ่ายกองเชียร์ผู้สนับสนุนไบเดน ก็ประท้วง ออกมาประท้วงตอบโต้ว่า
ต้องนับต่ออย่าหยุดนับ
บางรัฐเนี่ยดุเดือดบางรัฐรุนแรงบางรัฐเบาหน่อย
เพราะว่ากฎหมายของอเมริกาเนี่ยแต่ละรัฐไม่เหมือนกัน
บางรัฐเนี่ย ประชาชนคนทั่วไปสามารถพกปืนได้อย่างเสรี
เราจึงเห็นภาพมีคนบางคน ลากปืนไรเฟิลเข้าไปในคูหาเลือกตั้งก็มี
มีคนพกปืนให้เห็นเอวตุงกันอยู่ก็ตั้งเยอะแยะนั่นบางรัฐที่พกปืนได้โดยเสรี
และอย่างที่บอกไว้เมื่อวานว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมาร้านปืนขายดีมาก
อาจจะเป็นผลพวงจากคนที่ต้องซื้อปืนไว้ป้องกันตัวเองในช่วงที่มีการชุมนุมประท้วงเรื่องผิวสี
บางวันวันเดียวเนี่ย ขายปืนรวมกันแล้วสองแสนกว่ากระบอก นี่ดู
แล้วตั้งแต่ต้นปีมา ขายปืนมีคนไปซื้อปืนใหม่ยี่สิบเก้า
ล้านกระบอก อันนี้ที่บอกว่าเก็บไว้ป้องกันตัวเอง
ล่าสุด หลังจากการประท้วงค่อนข้างจะลุกลาม และชุลมุนแล้วกำลังจะเกิดเป็นการจราจร
ไบเดนออกมาส่งเสียงแถลงเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเรียกร้องให้คนมาอเมริกันอยู่ในความสงบ

ฉะนั้นถ้าดูเวลาตอนนี้บ้านเราใกล้ๆเที่ยงที่โน่นก็ ช่วง สามสี่ ทุ่ม
ฉะนั้นพอถึงวันใหม่ขึ้นมา ไม่รู้สถานการณ์มาเป็นยังไง
นี่นับเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกของการเลือกตั้งในอเมริกาที่ไม่มีใครยอมใครและออกประท้วงกัน
เมื่อยี่สิบปีที่แล้วที่บุชสู้กับอังกอร์ก็มีการเรียกร้องให้นับใหม่แบบนี้
แต่ตอนนั้นสถานการณ์มันไม่ดูเดือดรุนแรงอย่างนี้ในที่สุดผู้แพ้ก็ยกหูหาผู้ชนะ
ขอแสดงความยินดีแสดงให้เห็นว่าอเมริกาเป็นหนึ่งเดียวใครแพ้ใครชนะต้องร่วมมือกันต่อ
แล้วลามไปถึงขั้น ไปส่งฟ้องศาลร้องเรียนกับศาลฟ้องศาลศาลบางรัฐบางรัฐก็รับฟ้องศาลบางรัฐก็ไม่รับฟ้อง
ก็กลายเป็นว่าลากการเลือกตั้งไปพึ่งพาศาล
ไปให้สารตัดสิน ไม่เคยมีมาก่อน
นี่เป็นเรื่องที่ไม่เคยมีมาก่อน
แล้วมันจะตอกย้ำความแตกแยกให้คุกรุ่นจากนี้ไปอีกนานแค่ไหนเราก็ไม่รู้
แต่มีคนก็พูดกันว่าอเมริกาจะไม่เหมือนเดิม
แล้วยิ่งประเทศเจอปัญหาเรื่องโควิดรุนแรง
มีคนเจ็บมีคนตายมากมายที่สุดในอเมริกา
ฉะนั้นอเมริกาที่เคยยิ่งใหญ่จะเป็นยังไงต่อ
ส่วนบ้านเรา ผลจากการที่ เชื่อกันว่าไบเดนเป็นฝ่ายชนะ
มันมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างที่สำคัญ
เมื่อกี้คุณบุ๊กก็ชูหัวหนังสือพิมพ์ของไทยรัฐให้ดู

หุ้นทั่วโลกขึ้นขานรับไบเดน

วานนี้ ดัชนีหุ้นไทยบวกไป สี่สิบเอ็ดจุดแปดแปด จุด
แล้วก็ส่งสัญญาณว่า ต่างชาติจะกลับมาซื้อ กันอีกมาก

ส่วนผลที่จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจด้านอื่น
ด้านการค้าการขายการส่งออกสินค้า
ทุกฝ่ายก็วิเคราะห์ตรงกันมาตลอดว่า
มันจะเป็นผลบวกกับประเทศไทยมากกว่า
ที่ทรัมป์จะเป็นประธานาธิบดีต่อ
เราก็คาดหวังว่าผลบวกนั้นมันจะส่งผลมาถึงประชาชนรากหญ้า
ถ้าส่งออกได้ดีขึ้นเจ้าของโรงงานผลิตก็ได้ผลิตมากขึ้น
เมื่อผลิตมากขึ้นก็จ้างงานมากขึ้น

คนที่ผลิตวัตถุดิบป้อนโรงงานก็ขายวัตถุดิบได้มากขึ้น
มันจะเป็นลูกโซ่ เราก็หวังว่าอย่างนั้น
ทีนี้ ประเด็นสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง ที่น่าจะเอามาพูด
สิทธิพิเศษทางภาษีที่อเมริกาเขาเขาตัดของเราเพิ่มเติมไปอีก
ก็คือว่าสินค้าที่เคยยกเว้นภาษีนำข้าวให้เขาก็ไม่ยกเว้น
แล้วผลพวงที่ตามมามีคนถามว่า
แล้วที่บอกว่าผลพวงมาจาก เราไม่ยอมนำข้าวหมูมาจากอเมริกา
ช่วยอธิบายหน่อยว่าเอ๊ะทำไมมันกลายเป็นเรื่องสำคัญ
เอาอย่างนี้ครับ ถ้าเราปล่อยให้นำข้าวเนื้อหมูมาจากอเมริกา
คนเลี้ยงหมูในบ้านเราเนี่ยเสียหายมากครับ
เพราะเนื้อหมูอเมริกาเข้ามาจะถูกมาก
เหตุผลที่ถูกเพราะว่า ต้นทุนการเลี้ยงหมูในอเมริกาเนี่ย
ต้นทุนเขาถูกกว่าของเราเนี่ยครึ่งหนึ่ง
ต้นทุนการเลี้ยงหมูในสหรัฐอเมริกา ตกกิโลกรัมละสามสิบบาท
ต้นทุนการเลี้ยงหมูในบ้านเราปลาเข้าไปหกสิบบาท
เอ๊ะ ทำไมต้นทุนการเลี้ยงหมูในบ้านเรา แพงกว่าการต้นทุนการเลี้ยงหมูในอเมริกา
อันนี้ก็ต้องไปหาคำตอบ
แต่ว่าถ้าต้นทุนเขาถูกเขาส่งเข้ามามาถล่มราคาตัดหน้าราคาหมูบ้านเรา
เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูบ้านเราก็เดือดร้อน
รัฐบาลโดยกระทรวงพาณิชย์ก็เลือกที่จะอุ้มเกษตรกรผู้เลี้ยงหมู
คือไม่นำหมูจากสหรัฐเข้ามา
สหรัฐก็ก็ไม่พอใจ
รวมกับของเก่า โดนตัดไปแปดร้อยสี่รายการ
ได้รับสิทธิพิเศษคือส่งเข้าไปไม่ต้องเสียภาษีนำเข้า

ก็ไม่ต้องบวกภาษีคนก็ซื้อของของเราถูกลง
แต่ถ้าเขาเก็บภาษีได้ตามปกติ
เราเราก็สินค้าเราราคาแพงหน่อย
พอเราไปสู้กับเวียดนามสู้กับประเทศเพื่อนบ้านที่เขาส่งไป
แล้วเขาได้รับสิทธิพิเศษยกเว้นภาษีราคาสินค้าเราก็แพงหน่อย
แต่ผู้ประกอบการเขาบอกไม่เป็นไร
ของเราเนี่ยถ้าคุณภาพดีกว่าคนซื้อคนใช้เขาติดสินค้าไทยเขาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นผลพวงจากเรื่องของการเปลี่ยนตัว
เขาเชื่อกันว่า ถ้าไบเดนกลับมา การเจรจาการซื้อการขายเรื่องการส่งออกก็จะดีขึ้น
เขาเชื่อกันว่าถ้าไบเดนกลับมา การเจรจาต่างๆมันจะไม่แข็งกร้าว
เหมือนที่ตอนทรัมป์เป็นประธานาธิบดี
ฉะนั้นโดยภาพรวม เมื่อไบเดนเป็นประธานาธิบดีเราเชื่อว่า
นโยบายของพรรคเดโมแครตจะยืดหยุ่นมากกว่า
การเจรจาต่อรองเรื่องการค้าการขายก็จะดีขึ้น
อันนี้แหละครับที่หวังว่าสุดท้ายขึ้นมาถ้าสถานการณ์การส่งออกดีขึ้น
การค้าการขายของเรากับสหรัฐอเมริกาดีขึ้น
เราเชื่อว่าจะส่งอานิสงส์มาถึงคนที่อยู่ในระดับรากหญ้า
ซึ่งตอนนี้ก็เดือดร้อนกันเยอะมาก
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณปุ้ยครับ